คุณผู้ชมคะข่าวแรกของเราในวันนี้
ขอเสิร์ฟความหวานส่งตรงจากริมชายหาดที่พัทยากันเลยนะคะ
สำหรับพิธีวิวาของแน็ตนัชชาแล้วก็เป๊กรัฐภูมิ
คือต้องบอกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวตอนนี้เนี่ยเตรียมพร้อมแล้วนะคะ
คู่นี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นการวิวายิ่งกว่าสายฟ้าแลบอีกค่ะคุณผู้ชม
เพราะเพิ่งจะเปิดตัวคบหาดูใจกันได้แวบเดียว
ก็ประกาศสละโสดเบ็ดเสร็จเนี่ยสี่เดือนเท่านั้นนะคะ
แต่คู่นี้เขายืนยันว่าความรักที่ลงตัวได้เจอคนที่ใช่แล้วเนี่ย
เวลาก็ไม่เป็นผลเราไปฟังการเปิดใจของทั้งคู่กันเลยค่ะ
หนูฝ่ายฝันมาแต่เด็กว่าอยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
แล้วก็อยากมีครอบครัวที่น่ารักอยากมีสามีที่ดี
แล้วก็อยากที่จะแต่งงานมานานแล้วเป็นความฝันตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
ที่เขาเป็นคนดีแล้วก็ทำให้ชีวิตของแน็ตกลายเป็นแบบสีขาว
เร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ว่าเจอคนที่ใช่หรือเปล่า
ถ้าเจอคนที่ใช่มันก็มันไม่ต้องปรับอะไรเลย
โรงพยาบาลไหม หนูเพิ่งแบบตรวจพบ

เขาบอกว่าขออีกประมาณสองปีผมก็คิดว่าอีกสักสองสามปีฮะ
ใช่เพราะหนูก็ยังถ่ายละครอยู่เลยตอนนี้
เวลาหน่อยนะคะแต่ถ้าใครที่เป็นห่วงว่า
คู่นี้วิวาฟ้าแลบเร็วขนาดนี้เนี่ย

เฟิร์มว่าไม่แน่นอนนะคะเพราะว่าแน็ตนัชชาเนี่ย
เพิ่งซีสแตกไปเมื่อไม่นานมานี้เอง
แล้วร่างกายต้องการการพักฟื้นอย่างน้อยน่าจะเป็นปีนะคะคุณผู้ชม

ตัวนี้หน้าตาสดใสทีเดียวนะคะพูดถึงความรักเธอก็น้ำตาเอ่อขึ้นมาทีเดียว